มีคนพาจิ้งจกไปหาสัตวแพทย์จริงนะ
จิ้งจกมันโดนเขาเหยียบแล้วไส้ทะลักออกมา

รักมากพาไปหาสัตวแพทย์เลย
ช่างศักดิ์ในจังหวัดสมุทรปราการ
โพสต์ภาพนี้โอ้ยดูสิฮะ คือจิ้งจกอะ ไส้มันยืดออกมาแล้วนะครับพาไปให้สัตวแพทย์เย็บแผลให้เป็น
ที่เรียบร้อยครับสาวช่างศักดิ์ตั้งชื่อจิ้งจกตัวนี้ว่าจีจี้ทำไมตั้งชื่อด้วยคือเลี้ยงไว้
บอกว่าสู้นะจีจี้หมอเก่งคืนนี้นั่งจับยุงให้จีจี้กินอีก
เย็บแผลเสร็จจะหนีแม่เฉยจีจี้
ชาวเน็ตเห็นเธอโพสต์แบบนี้โอ้โหไปให้กำลังใจกันเพียบเลยครับคุณผู้ชมฮะ
แต่สุดท้ายสาวช่างศักดิ์คนนี้เธอออกมาอัปเดตให้ฟัง
บอกว่าจินจี้จีจี้สู่ขิตซะแล้วครับนะฮะ
แล้วเลขอะเลขเขาบอกว่าจิ้งจกตายจิ้งจกก็เจ็ดตายก็ศูนย์ไง
โอ้โหเอากันง่ายงั้นแหละครับ นะฮะ เออเนอะ
บางคนบอกว่าไม่ใช่ตายนะสี่จิ้งจกเจ็ดโอเคแต่ตายนะสี่
ซี ซีแง่แก่อย่างนี้หรอซีอะไรอย่างนี้เออ
นะฮะอ้าวแล้วแต่วิจารณญาณของท่านนะครับ